ดูความพร้อมของนักเตะทีมชาติไทย
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
พบกับกาบองในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทีมชาติไทยนะคะที่ณตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าของโลกค่ะ

ซ้ายที่เพิ่งจะกลับมาจากทีมวิเซโกเบของญี่ปุ่น
ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรกนะคะ
โดยกุญซือชาวเซอร์เบียค่ะมิรวานรายวัชนะคะ
ก็จะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามในเกมวันนี้
ที่จะเจอกับกาบองทีมอันดับที่เก้าสิบห้าของโลก

ผู้รักษาประตูจากทีม โอ เอช ลูเวิล ก็เปิดเผยด้วยค่ะว่า
ทุกคนในทีมนะคะพร้อมเต็มที่ที่จะสู้กับกาบองค่ะ
ส่วนตัวกวินเองก็จะนำประสบการณ์จากการไปค้าแข้งที่
ลีกดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมมาใช้ในเกมนี้
เพื่อช่วยให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ให้ได้ค่ะ
ของว่าเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าเจอคนที่ที่เก่งกว่าครับผมซึ่ง

เพลงในซิงเกิลที่สามที่มีชื่อว่าโชนิจิพร้อมกับเปิดเผยชื่อเพลง
เป็นภาษาไทยนะคะในชื่อเพลงว่าวันแรกซึ่งเพลงนี้ค่ะ
หลังจากเกมการแข่งขันคู่แรกนะคะนั่นก็คือสโลวาเกียเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรต
จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ นั่นคือไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
เราไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะ จากซิงเกิลใหม่โชนิจิของพวกเธอก่อนที่จะชมการแสดงจริงในช่วงเย็นวันนี้กันค่ะ
ย้ำโปรแกรมการถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะมีแข่งขันสองคู่ถ่ายทอดสดทั้งสองคู่นะคะ
ในเพลงซิงเกิลใหม่โชนิจิ หลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทีมชาติไทยจะลงเจอกับกาบองค่ะ
โดยทีมที่ชนะในวันนี้นะคะก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนทีมที่แพ้จะเข้าไปชิงอันดับที่สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันค่ะ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือว่าจะไปซื้อที่บูธหน้าสนามก็ได้นะคะ บัตรเข้าชมก็มีแบบหนึ่งวัน